พ่อแท้แจ้งให้ตำรวจมาจับลูกสาววัยสามสิบปีนะคะ
รู้ไหมคะว่าผู้หญิงคนนี้ทำอะไร ทำอะไรฮะ
คือเอาน้ำมันพืชที่ใช้แล้วไปสาดรถเพื่อนบ้าน
ขู่แม่ตัวเองจนกระทั่งแม่ตัวเองอยู่ในบ้านไม่ได้

เดี๋ยวเดี๋ยว
จะได้ไป เอาไปมาให้นั่งอย่างนี้ เดี๋ยวเอา รักษา

รู้ไหมคะว่าตอนแรกตำรวจยืนคุยที่ประตู

มีทั้งเหล็กยาวประมาณหนึ่งเมตรวางข้างกาย
ทีนี้ตำรวจก็เลยใช้วิธีนี้ก่อนค่ะ
พอพูดสักพักหนึ่งก็เข้าไปได้ล็อกตัวนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้

ก็ตอนแรกที่ตำรวจเข้าไปเนี่ย

ในพื้นที่ตำบลโภษะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ตำรวจไปถึงไปคุยกับเจ้าของรถ
ที่ถูกผู้หญิงคนนี้เอาน้ำมันพืชที่ใช้แล้วมาสาดเนี่ยนะคะ

น้ำมันพืชใช้แล้วเนาะก็ล้างลำบากนะคะ

เคยมีปากเสียงกับเธอเป็นประจำนะคะ
เป็นคนใช้น้ำมันเก่ามาราดรถเพื่อกันแกล้ง

ตำรวจก็เลยนี่ไปคุยกับคุณพ่อของผู้หญิง
เป็นคนก่อเหตุชื่อว่านายประเสริฐอายุหกสิบเอ็ดปี
บอกว่าลูกสาวอายุสามสิบปี
เรียนจบชั้นปริญญาตรีแต่ไม่มีงานทำ

มักจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านเป็นประจำ
รวมทั้งคนในบ้านด้วยรวมทั้งคนในบ้านด้วยค่ะ
แม้กระทั่งคนเป็นแม่ยังอยู่บ้านไม่ได้นะคะ
เนื่องจากว่าโดนขู่ฆ่าขู่ทำร้าย
กระทั่งแม่หวาดระแวงก็เลยบางครั้งต้องออกไปอยู่บ้านคนอื่น
อยากให้ตำรวจช่วยจับตัวไปจะไปรักษาทีนะคะ
ตำรวจเขาก็เลยประสานกับกู้ภัยให้มาจับผู้หญิงคนนี้ไปรักษา

เพื่อนบ้านบอกว่าครั้งที่แล้วก็ก่อเหตุนะ
เอากระถางต้นไม้มาทุ่มใส่รถของเขาเสียหายนะฮะ
แล้วก็เอาน้ำมันมาราดสองครั้งแล้วนะฮะ